นับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงวันนี้

สายการบินนกแอร์ยังคงขอยกเลิกเที่ยวบิน
แล้วก็ย้ายผู้โดยสารไปใช้บริการ

ทั้งที่ก่อนหน้านี้ฝ่ายบริหารระบุนะครับว่า
จะใช้เวลาเพียงไม่กี่วันในการแก้ปัญหาภายใน
กระทั่งวันนี้ครับก็ยังคงจะมีปัญหาอยู่
ล่าสุดนะครับก็มีนักบินลาออกไปแล้ว สิบเจ็ด คน
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชุลมุนวุ่นวายที่สนามบินดอนเมือง
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จากการยกเลิก เก้า เที่ยวบินของสายการบินนกแอร์
เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้สังคมรับทราบว่า
สายการบินนกแอร์เกิดปัญหาภายใน
เพราะมีนักบินหยุดปฏิบัติหน้าที่อย่างกระทันหัน
ในครั้งนั้นนายพาธีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
สายการบินนกแอร์ชี้แจงว่า
เกิดจากการยกระดับมาตรฐานระบบปฏิบัติการ
ทำให้นักบินระดับบริหารบางคนที่ไม่ผ่านมาตรฐาน
ไม่สามารถบริหารงานได้ไม่พอใจและประท้วงหยุดงาน
นกแอร์แก้ปัญหาด้วยการส่งต่อผู้โดยสารให้สายการบินพันธมิตร
ปัญหาที่เกิดขึ้นจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ข้อที่หนึ่งคือ เราเราเราเราเอาจากคนอื่นบินก่อนนะครับนะฮะหลังจากนั้นภายในวันพุธนี้เราคิดว่าทุกอย่างมันน่าจะกลับมาเป็นปกติละ
แถลงขอขยายเวลาส่งต่อผู้โดยสารให้ไปใช้สายการบินพันธมิตร
จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์

ก็เพราะว่านักบินถ้าตรวจสอบเสร็จเมื่อไหร่ก็

แอร์ประกาศผ่านเฟซบุ๊กยกเลิกเที่ยวบินวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์
รวมทั้งสิ้น ยี่สิบ เที่ยวบิน
นายพาธีให้เหตุผลว่าเป็นผลกระทบต่อเนื่องมาจากเหตุการณ์
วันที่นักบินหยุดประท้วงและยืนยันว่า
ปัญหาทุกอย่างจะถูกแก้ไขเสร็จสิ้นภายในวันที่ หนึ่ง มีนาคม
กระทั่งล่าสุดวันนี้นายอาคมเติมพิทยาภัยสิทธิ์
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมออกมาเปิดเผยว่า
สายการบินนกแอร์ขอยกเลิกเที่ยวบิน
และโอนผู้โดยสารไปใช้บริการของสายการบินพันธมิตร

ต่อเนื่องยาวไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคม
โดยนกแอร์จะแจ้งยกเลิกเที่ยวบินแบบวันต่อวัน
ต่อสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือกพท.
เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการแก้ปัญหาภายใน
ขณะนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยจากนกแอร์เนี่ยคือถึงวันที่สิบมีนา
ถึง สิบ มีนา เป็นยังไงคะกัน

เพราะฉะนั้นอาจจะยกเลิกบางไฟล์ท นะครับ
แต่ว่าเขาจะกำหนดการของเขาเนี่ยถึงวันที่สิบเนี่ย

ตามที่นกแอร์แจ้งเราเนี่ยคือว่า
เป็นปกติ ไฟล์ไฟล์กี่ไฟล์สเก็ตปกติ

หลังจาก สิบ มีนาคมไปแล้ว
จะกลับมาบินได้ตามเดิมหรือไม่

ข่าวนักบินลาออกอีก สิบเจ็ด คน

แต่อยู่ระหว่างสัญหานักบินเข้ามาทดแทนอีก สิบห้า คน
แม้ว่าปัญหาของสายการบินนกแอร์จะส่อแววยืดเยื้อ
แต่กระทรวงคมนาคมมองว่า
ปัญหานักบินลาออกเป็นปัญหาภายในที่ฝ่ายบริหารต้องแก้ไข
โดยอยู่บนพื้นฐานที่ผู้โดยสารต้องไม่เดือดร้อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน